วันที่ผ่านมาเนี่ยฮะเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยมีคนเข้าไปเที่ยวภูทับเบิกที่จังหวัดเพชรบูรณ์

คือเขาบอกอยากไปดูแบบธรรมชาติเงียบสงบใช่ไหมค่ะ
แล้วไปเจอสิ่งต่างที่มันเป็นลักษณะเสียงดังเอือทึกคึกโครม

ป้าแกดูแกดูอารมณ์แกแล้วก็อยู่ แค่ชุดสี่สิบนาทีนะ
นี่ขนาดอยู่ข้างบนนี่เลยนะเห็นไหมฮะ

คนก็อยากไปดื่มดำกับธรรมชาติ
ความเงียบสงบสวยงามหมอกอะไรแบบนี้เนาะ
ก็นี่ไงเหมือนที่เขาแพนกล้องโทรศัพท์มือถือไปอะ
หมอกกำลังลงสวยงามเลย

นู่นแล้วไม่อยากเอาเมียมาเลยอยู่ข้างล่างนู่นเห็นไหม
ถ้าอยากจะเต้นอยากจะเปิดเพลงก็ไปเที่ยวผับบาคาราโอเกะเอาก็แล้วกันค่ะ
โอ้โหเขาก็เลยถ่ายคลิปนี้ลงติ๊กต๊อกเอาไว้นะครับ

บอกนักท่องเที่ยวห้าหกคนนะ
ดูท่าทางก็เป็นหญิงสาวที่มีอายุหน่อย
เขาเลยใช้คำว่ามนุษย์ป้านี่ฮะนี่ภูทับเบิกขอบคุณคลิปติ๊กต๊อก
นี่ฮะทำเขาเสียบรรยากาศหมดเลย
คือนอกจากตำหนิคนที่เปิดเพลงเสียงดังตอนที่มาเที่ยว

ตำหนิเจ้าของที่พักที่ให้เขามาพัก
หรือว่าอยู่ใกล้ด้วยว่าเออทำไมปล่อยให้เขาเปิดเพลงเสียงดัง
แล้วก็รบกวนคนอื่นแบบนี้ทำไมไม่ห้ามไม่มาเตือนนะครับ
เราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับอย่างพนักงานของรีสอร์ทนะครับ
ในพื้นที่เกิดเหตุนี้บอกว่า ทางเจ้าของรีสอร์ทวันนี้ไม่อยู่
ก็เลยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ
แต่เขาบอกว่าปกตินักท่องเที่ยวที่มาก็เปิดเพลงแบบนี้เป็นเรื่องปกติของวันเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว ค่ะ
อ้าวใครเคยไปภูทับเบิกบอกหน่อยเออมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วเหรอ
นี่เห็นไหมอันนี้เป็นภาพวันนี้นะใช่ไหมนี่ฮะ
แต่การเปิดเพลงเนี่ยทางพนักงานของรีสอร์ทบอกว่าจะเน้นย้ำอยู่แล้วว่าไม่ให้เกินสี่ทุ่ม
นี่หมอกยังลงอยู่เลย แต่เช้าเลยหรือยังไรนะฮะ ยังไม่ทันตื่นเลยอะ
แม่ค้าขายของฝากที่อยู่แถวนี้นะครับบอกว่าช่วงวันหยุดเนี่ยนะ
นักท่องเที่ยวจะหนาแน่น เสียงเพลงนี่เป็นเรื่องธรรมดาในวันหยุด
ส่วนวันธรรมดาทั่วไปเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยหรือว่าไม่ใช่วันหยุดพิเศษ
อ้าวก็หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าวันหยุดยาว
ในครั้งนี้เสาร์อาทิตย์นี้นะฮะแล้วก็จันทร์นี่
เพชรบูรณ์นักท่องเที่ยวน้อยหน่อย
แตกต่างจากวันหยุดยาวในช่วงเดียวกันของปีก่อน
หรือปีนี้เขาอาจจะอั้นไว้รอปีใหม่
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จันทร์หน้าที่จะถึงก็ก็มีวันหยุดยาวอีกนะฮะ อืม
ส่วนเรื่องว่าเสียงคือดังได้แต่ก็หลังจากสี่ทุ่มเขาก็ไม่ให้ดัง
แต่ถ้าเกิดบอกว่าเสียงดังแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาว

ถ้ามันเป็นเรื่องปกติแล้วเสียงดังแบบนี้
เกรงว่าคนจะไม่อยากไปเที่ยวกันแล้วนะคะ
น่ะสิอาจจะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
มาอธิบายหรือว่าชี้แจงทำความเข้าใจอีกหน่อยหนึ่งนะ

หรือว่าถ้าเป็นเรื่องปกติจริงเผื่อเราไปเราจะได้อ๋อ